ถือว่าแวดวงวรรณกรรม ลดธงครึ่งเสา
เพื่อคารวะไว้อาลัยกับการจากไปของคุณหญิงวิมลสิริภัยบูล
ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณสิน
ก็เป็นที่ทราบกันอยู่นะครับว่าเป็นเจ้าของนามปากกาโด่งดัง
หลายนามปากกา ที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่
นามปากกาแต่ละชื่อก็ได้เขียนนิยายอันโด่งดังฝากไว้ในวงบรรณพิภพมากมายหลายเรื่อง
สาเหตุที่นักเขียนดังในอดีตต้องใช้นามปากกาหลายชื่อ
ก็เพราะว่าในยุคที่นวนิยายเฟื่องฟูในอดีตเนี่ย
มีนิตยสารที่ตีพิมพ์นวนิยายโดยเฉพาะ ออกมาจำหน่ายกันมากมายหลายเล่ม
นักเขียนดังที่เป็นแม่เหล็กเป็นที่นิยมของนักอ่านทุกคน
ก็มักจะมีงานเขียนส่งลงตีพิมพ์สัปดาห์หนึ่งหลายเรื่อง
ในหลายฉบับในหลายเล่ม
ทีนี้บางฉบับเนี่ยเขาต้องให้เขียนสองเรื่องสามเรื่องโดยซ้ำไป
ฉะนั้นถ้าจะใช้นามปากกาเดียว เขียนหลายเรื่องมันก็ไม่เหมาะ
นักเขียนดังในอดีตจึงมีนามปากกาหลายนามปากกา
แล้วก็ใช้เขียนนวนิยายแต่ละแนวไม่เหมือนกัน
คุณหญิงวิมลหรือธมยันตีหรือที่ชื่อเล่นว่าอีท
ผมเรียกท่านว่าพี่อีทก็เข้าข่ายนี้แหละครับ
คือต้องปั่นต้นฉบับหลายเรื่องต่อหนึ่งสัปดาห์
และต้องมีนามปากกาหลายชื่อ เพื่อไม่ให้ซ้ำเป็นชื่อเดียวกันอย่างที่ว่า
คนรุ่นผมเนี่ยมักจะเป็นนอนหนังสือและอ่านนวนิยาย
ตั้งแต่โน่นเรียนมัธยม ก็เป็นแฟนนวนิยายของคุณหญิงวิมล
ในหลายเรื่องในหลายนามปากกา
คนเขาฮิตคู่กรรมกันแต่ผมเนี่ยไปชอบเรื่องค่าของคน
ได้มีโอกาสพบและรู้จักกับคุณหญิงวิมลหรือพี่อีทตั้งแต่ปี สองพัน
เพราะว่าผมมีหน้าที่การงานส่วนหนึ่งนอกจากทำหนังสือพิมพ์แล้วก็คือว่า
ไปทำงานอยู่ที่สำนักพิมพ์ประพันธ์ศาล
ซึ่งเป็นผู้พิมพ์นวนิยายของนักเขียนดังมากมาย
แล้วก็ที่เป็นรวมศูนย์ของนักเขียนในยุคนั้น
จำได้ว่าวันแรกที่ได้พบกับคุณหญิงวิมลหรือพี่อีทเนี่ยตื่นเต้นมากครับ
ในฐานะที่เราได้ตามงานอ่านงาน
ก็ได้ติดตามความคืบหน้าในสิ่งที่คุณหญิงทำมาเป็นช่วง

หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ผมนัดหมายกับพี่อีทว่าจะยกกองไปบันทึกเทป สัมภาษณ์ทำรายการที่บ้าน
พี่อีทก็บอกยินดี พอบันทึกเทปเสร็จ ก็ยังไม่ได้กลับหรอกครับ
อีทชวนคุยต่อเรื่องนั้นเรื่องนี้นานเป็นชั่วโมงชั่วโมง
คุยกันเรื่องเบื้องหน้าเบื้องหลัง
คุยกันเรื่องที่ไปที่มาของนวนิยายโด่งดังแต่ละเรื่อง
ว่ามีแรงบันดาลใจอะไรมีที่มายังไง
สิ่งที่ได้รู้ก็คือว่า นักเขียนอย่างพี่อีทหรือธมยันตีทำงานหนักมากครับ
และทุ่มเทกับงานเขียนนวนิยายแต่ละเรื่องมาก
ทำงานหนักโดยการค้นคว้าหาข้อมูลดิบ ซึ่งต้องอ่านมาก

ให้คนคว้าง่ายเหมือนเดี๋ยวนี้
แหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดก็คือหนังสือ ตำรา ที่วางกองเป็นพะเนินเทินทึกอยู่ข้างๆตัว
ยิ่งการเขียนนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ ของนามปากกาธมยันตีเนี่ย
ยิ่งต้องมีข้อมูลยิ่งต้องค้นคว้าหาข้อมูลมาก
งานของท่านจึงออกมามีค่ามากกว่าความเป็นนวนิยายทั่วไป
แล้วพอมีคนนำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์หรือภาพยนตร์
จึงเป็นที่นิยมชมชอบกันทั้งบ้านทั้งเมือง
ส่วนสำนวนเขียนภาษาสำนวนเรียกน้ำตานั่นก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
จุดเด่นมาก ในนวนิยายหลายเรื่อง ที่ทำให้คนที่เป็นแฟนคลับอ่านไปก็น้ำตาไหลไป
พี่อีทธมยันตีเคยพูดกับผมว่า
เขียนนวนิยายได้หลายแบบหลายแนว
แต่แบบเดียวที่พี่เขียนไม่ได้และไม่เคยเขียน คือเขียนแบบสุกเอาเผากิน
พี่จึงต้องทำงานหนักกับนวนิยายทุกเรื่องที่สร้างมันขึ้นมา
แม้กระทั่งเรื่องคู่กรรม พี่อีทก็เล่าให้ฟังถึงที่ไปที่มาของการเขียนเรื่องคู่กรรม
ซึ่งเป็นนวิยายที่โด่งดังมาก
ฟังแล้วก็ได้รู้ถึงความเป็นเลิศของจินตนาการ
มีประเด็นหนึ่งที่เคยประเด็นร้อนระหว่าง
นักเขียนเจ้าของนวนิยาย
กับคนที่ซื้อลิขสิทธิ์

ประเด็นที่คุยกันมากในยุคนั้นก็คือว่า
คนเขียนเจ้าของนวนิยาย
จะไม่ค่อยสบอารมณ์กับการที่คนทำหนังคนทำละครหรือผู้เขียนบทผู้กำกับ
ไปดัดแปลงเสียจนต่างไปจากเขาโครงเดิม

หรือธมยันตีเคยเล่าให้ผมฟังว่า
ตอนที่เจอเข้าแรกแรกกับตัวเอง

ฉะนั้นพอใครมาขอซื้อ
นวนิยายเรื่องของท่านไปทำหนัง

เคารพตัวละครในเรื่องด้วยนะ

ใจคนทำหนังคนทำละคร

พอคิดได้อย่างนี้ปัญหาหงุดหงิดใจก็ค่อยๆคลายลง คนทำหนังทำละครเนี่ย
ในนวนิยายของพี่อีทธมยันตีมากนะครับ เราจะเห็นว่านวนิยายดังอย่างคู่กรรมเนี่ย
ที่ถูกทำไปสร้างเป็นละคร

จะให้ความเคารพต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นจินตนาการของธมยันตีผู้เขียน
ไม่ว่าจะเป็นทำเลสถานที่ถ่ายทำ
การเขียนบท การเลือกนักแสดงที่เหมาะสมกับเรื่อง
เพื่อจะรักษาเนื้อเรื่องไว้ให้มากที่สุด
ใครที่ดูคู่กรรมเวอร์ชั่นที่เบิร์ตทงชัย
เล่นคู่กับกวางกมลชนกเนี่ย
น่าจะจำกันได้ถ้าคนรุ่นเก่าหน่อย

คือคืนที่ละครฉายตอนจบ

ถนนทุกสายในกอทม ลดโล่งผิดปกติครับ
เพราะว่าคนรีบกลับบ้าน
ไปนั่งเฝ้าหน้าจอทีวี
เพื่อดูคู่กรรมตอนอวสาร

ทนดันตีที่ควรจะบันทึกไว้
ให้ฟัง นวนิยายของธมย
ละครมีชีวิตชีวา ปลูกฝัง
ความคิดเรื่องความกระตันยูความเคา
รพกฎระเบียบ ความเสียสละ ความรักชาติรักแผ่นดิน ความยึดมั่นในความดี ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ การมุ่งสร้างบุญและบาป ความเป็นผู้หญิงที่แกร่งอดทน ความเชื่อและเคารพตนเอง ความคิดเหล่านี้ประสานอยู่ในเรื่องราวที่สร้างสรรค์ด้วยภาษาที่กินใจ และรสวรรณศิลป์ที่ตรึงอารมณ์อย่างหาใครเปรียบได้ยาก นวนิยายของธมยันตีจึงไม่เพียง
ให้ความบันเทิง แต่กระตุ้นสำนึกและจิตวิญญาณด้วย ท่านจึงได้รับประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วสิ่งที่ ควรจะรู้ไว้อย่างหนึ่งว่า ทมยันตี ปฏิบัติธรรมลึกซึ้งมากนะครับ ทมยันตีเสียชีวิตในท่านั่งสมาธิ ที่ล้านนา
วาลัยอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ สถานที่ที่ท่านไปพำนักในช่วงสุดท้ายของชีวิต ฉะนั้นวันนี้ก็ขอขีดเส้นใต้ คารวะและอาลัยพี่อีทธมยันตี คุณหญิงวิมลสิริไพบูลย์ครับ